แต่เป็นครูเต้ยอภิวัฒน์กับนักร้องชื่อดัง

แล้วที่ฉันแบบคุณน้องนัดนาไปมา

แล้วเจ้าตัวก็เจอพี่นักข่าวนะคะก็โดนแซวเหมือนกัน
บอกว่าพี่ผมก็เขินยอมรับว่าผมก็ทรงคล้ายครูเต้ยอยู่เหมือนกันนะครับ

ด้วยความที่โซเชียลแชร์กันไปแชร์กันมา

งไปหมดแยกไม่ออกแชร์กันเยอะใช่ไหมคะ

ล่าสุดทั้งคู่จะทำเพลงคู่กันด้วย

ครูเต้ย โอ้เขาสนใจเขาเขาบอกว่าได้เลยอะไรเงี้ย

ผมคิดว่าก็คล้ายนะเพราะว่าหน้าผมมันเรียวอะไร

ถามเขาก่อนเขาจะเอาเขาจะเอาไหม
ทำไมล่ะคะดิฉันก็ฮิปพอปได้นะคะ
ทุกวันนี้เต้นยังคล่อมจังหวะเลยแม่